ติดตามสถานการณ์โควิดรวมไปถึงข่าวคราวคนในวงการบันเทิง
หลายต่อหลายท่านติดโควิดกันเป็นแถวเลยนะคะ
อัปเดตอาการกันหน่อยว่าหลังจากติดไปแล้วเนี่ย

เริ่มกันที่คุณพ่อลูกแฝดค่ะอย่างพี่เวย์ไทเทเนียมนะคะ
เป็นยังไงบ้างคุณนานารายบีนาภรรยาเนี่ยอัปเดตบอกว่า
ให้เป็นแบบว่าที่รักษาตัวชั่วคราวนั่นเองนะคะ
เล่าบอกว่าคุณเวย์ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เห็นแสงแดด
บรรยากาศข้างนอกในรอบสิบวันค่ะ
ซึ่งนานาเนี่ยก็บอกด้วยนะคะว่าอีกนิดเดียวจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
ส่วนสมาชิกทุกคนในบ้านเมื่อวานก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด
เป็นครั้งที่สองค่ะโชคดีมากเลยนะผลออกมาเป็นลบค่ะ
ส่วนอีกสองครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณอุ้มลักษณะ
แล้วก็นิวเคลียร์หันศานะคะฝั่งของบ้านนี้อัปเดตอาการล่าสุด
เอ็กซาเรย์ปอดสามคนพ่อแม่ลูกไม่พบการติดเชื้อค่ะ
มีไข้แค่คืนแรกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไข้ลดลงแล้วไม่มีไข้แล้ว
ก็จะมีก็แต่ปวดเมื่อยปวดหัวก็เป็นอาการเอฟเฟคของโควิดเขานะฮะ
แต่ว่าที่หนักหน่อยก็จะเป็นน้องดิสนี่ค่ะเห็นว่าน้องดิสนี่เนี่ยไม่มีอาการป่วย
แต่คาดว่าน่าจะเครียดที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในพื้นที่ที่น้องไม่คุ้นชินนะฮะ
น้องเนี่ยก็เลยร้องไห้หนักมากทุกวันเลยล่ะค่ะ
รวมไปถึงน้องเองก็กลัวคุณหมอแล้วก็กลัวพยาบาลมากด้วยค่ะ
คุณอุ้มบอกว่ากว่าจะผ่านไปได้ในแต่ละวันนี้โอ้โหคนเป็นแม่อย่างเธอไม่ง่ายเลย

ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนะคะหนุ่มน้อยไทก้าค่ะ
ลูกชายของคุณนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้ายังดูสดใสสดชื่นอยู่นะคะ
คุณนิวเคลียร์บอกว่าก็งอแงบ้างตามภาษาเด็กนะคะส่วนอาการอื่นน้องไทก้ายังไม่มีปรากฏค่ะ
ส่วนตัวนิวเคลียร์เองตอนนี้เห็นบอกว่าจมูกเริ่มกลับมาได้กลิ่นแล้ว
อาการการไอของเธอลดน้อยลงไปค่ะไม่มีไข้แต่ว่าจะมีกระแตอาการที่แบบว่าปวดหัวหนักมากๆนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงวันนี้คุณผู้ชมขามาดูต่อกันหน่อยค่ะพี่ปั่นภัยบูลเกียรติ ออกมาประกาศผ่าน เฟซบุ๊กค่ะ
บอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิดเช่นกันนะฮะคาดว่าน่าจะได้รับเชื้อมาจากการร่วมงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองค่ะ
ในช่วงวันที่สิบเมษายนหลังจากนั้นอีกสามสี่วันเนี่ยพี่ปั่นบอกว่าเริ่มมีอาการไอทีเลย
แล้วก็เป็นไข้อ่อนก็เลยเข้าไปตรวจเช็คร่างกายเมื่อวันที่สิบสี่เมษายน
แล้วก็ทราบมานะคะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ติดกันหลายคนนะฮะมาดูภาพรวมสถานการณ์โควิดกับคนในวงการกันหน่อยนะ
ตั้งแต่ช่วงวันแรกที่มันระบาดหนักหกเมษายนโอ้โหหน้าจอเนี่ยขึ้นภาพจะไม่พออยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
สแตมอภิวัตออกมาประกาศคนแรกเลยบอกว่าเขาติดเชื้อ
จนมาถึงอัปเดตล่าสุดวันนี้ สิบแปด เมษายนคุณผู้ชมตอนนี้คนในวงการติดโควิดไปแล้ว สามสิบห้า คนค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะหายป่วยเร็วค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจที่สำคัญเลยนะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านเลยจริง
ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เสียสละทำงานอย่างหนักเลย
กาดเนี่ยต้องยกให้สูงที่สุด
ระมัดระวังไม่ออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะที่แบบแหล่งชุมชนห้างร้านค้าต่างเนี่ย
ต้องระมัดระวังล้างมือให้สะอาดหน้ากากอนามัยเฟสชิลใส่ไว้ตลอดเวลาค่ะ